ต้องบอกว่าองค์ประกอบครบเกี่ยวกับเรื่องของความหลอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวัด อยู่ดีๆไม้กวาดมันล่องหน อ่า
แล้วมันตกลงมาจากฟ้ายังไงก็ไม่รู้
นี่ฮะมีหลวงพี่เห็นไหมนี่มีคนหนึ่งเดินเข้าไปตรงนู้นแล้ว

ขอดูภาพใหญ่หน่อยหลวงพี่กวาดวัดอยู่หน้าโต๊ะหมู่ในสาราเห็นไหม อ่า อ่า
ในวัดนี่แหละนี่ฮะแล้วก็นี่ต้องหยิบหนังสือเก็บหนังสือหน่อย
ต้องเก็บหนังสือหน่อยเห็นไหม
สักพักนึงเนี่ย ไม้กวาดมันล่องหน
เดี๋ยวคอยดูไม้กวาดมันร่องหนจริงจริง ตอนท่านลุกขึ้นมาเห็นไหมฮะ ยังไง เออ
นี่ไง ไม้กวาดมันหายไปไหน อรัชพรเห็นไหม
แล้วจะทำยังไงจะทำยังไงทีนี้ ยังกวาดไม่เสร็จเลย
หลวงพี่เลยต้องไปเอาไม้กวาดด้ามใหม่มา
ต้องไปเอาไม้กวาดด้ามใหม่มาเห็นไหม
มากวาดต่ออยู่ดีอยู่ดีเห็นไหมเฮ้ย มันลงมามันมันมาได้ยังไง

ดูตอนไม้กวาดที่มันหล่นลงมาจากฟ้าหน่อยได้ไหม
นี่กำลังนี่นี่ต้องเอามาเขียต้องเอาไม้มาเขียเลยนะ
หลวงพี่บอกไม่กล้าเข้าใกล้เลยอะ
เดี๋ยวให้ทีมงานตั้งภาพตอนที่อยู่ดีไม้กวาดเนี่ยมันหล่นลงมาจากฟ้าได้ยังไง
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยท่านกำลังกวาดอยู่นะ
ไม้กวาดหล่นจากแขนไปหันมามอง

โอ้โห ขนลุก
นึกถึงอะไรรู้ไหม นี่

เชื่อไหมคนดูหกเจ็ดล้านวิวแล้วนะ
ค่ะเขาคอมเมนต์ว่าไงบ้างคะ

เน็บอยู่ขี่แต่แร้หลวงพี่ครับคือรักแร้
ไม่กวาดหายได้ยังไงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดเราไปที่วัดแห่งนี้อยู่ที่ยะโสธรนะฮะ
ได้เจอกับหลวงพี่ในในคลิปแล้ว
นี่ฮะ หลวงพี่ท่านบอกว่า อัตมาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเอง

ต้องการแทรกการสอนธรรมะเรื่องสติ
อยากเตือนสติทุกคนว่าการใช้ชีวิตของเราทุกคน

หลังจากที่เกิดคลิปนี้แล้วหรือว่าสร้างก่อน
น่าจะตั้งใจน่าจะตั้งใจสร้างลองฟังดูนะฮะ

เพื่อที่จะให้เตือนสติคนทุกวันนี้ที่ว่าขาดสติ
ในชีวิตประจำวันเนี่ยคนเราจะไม่ค่อยใช้เกี่ยวกับเรื่องของสติ
เช่นมีการทะเลาะวิวาดการมองหน้ากันเฉย

พอคุณขาดสติเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหามากมายที่ตามมา
เพราะฉะนั้นอย่างคำที่พระอาจารย์เคยบอกหลวงพี่ไว้ว่า
คนเราขาดน้ำสามวันไม่ตายขาดข้าวสามวันไม่ตาย
แต่ถ้าคนเราขาดสติแม้แต่วินาทีเดียวอาจหมายถึงชีวิตได้เลย
หลวงพี่ท่านยืนยัน ไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่อนะรัชพร
แม่นี่ไม้กวาดมันล่องหน
แต่ท่านบอกท่านสร้างคอนเทนต์เพื่อเตือนว่าคนเราเนี่ยทำอะไรต้องมีสติ
อย่างอัตมากวาดวัดอยู่เนี่ยเอาไม้กวาดเหน็บรักแร้เพื่อไปเก็บหนังสือ
ถ้ามีสติก็จะจำได้ว่าไม้กวาดเราเนี่ย ไว้ที่รักแร้ มันอยู่ที่แขน
แล้วถ้าไม่มีสติล่ะคะ ก็จะหายอย่างนี้ไงเห็นไหม
หมุนรอบวงเลย หมุนรอบตัวเลยยังไม่เห็นไม้กวาด
บางคนบอกหลวงพี่ไปหนักสุดตอนไม้กวาดมันหล่นลงมาจากหลังคานี่แหละ
ดูตกใจดูตกใจนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าไงรู้ไหม
ไม่ต้องงงแค่ปลงก็พอ ที่ฉันชอบมาก